ช่วยเหลือแบบนี้ก็ขอไปต่อที่เรื่องราวดีเลยละกันนะคะ
ความช่วยเหลือของคนบันเทิงหลั่งไหลไปทุกพื้นที่จริง

อย่างคู่รักอารมณ์ดีค่ะแจ๊แจง
ล่าสุดค่ะออกมาบอกว่าโอ้โหเข้าใจจริง
หัวอกทุกครอบครัวคือในตอนนี้
ผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะ
ว่ารายได้เกือบจะเป็นศูนย์
รายจ่ายเนี่ยโอ้โหมีทุกวันเลยค่ะ

ก็เลยขอเอากล้องที่ใช้ทำมาหากินนี่แหละมาประมูล
เพื่อนำรายได้ไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนต่างนะคะ
ก็ครอบครัวละห้าร้อยบาทค่ะ
เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยเกือบสามแสนเลยนะพี่แจ๊ค
เพื่อขอแบ่งภาระของแต่ละครอบครัวนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโหขอบคุณจริงนะ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจของสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ

คู่นี้ก็ส่งต่อความสุขความช่วยเหลือเหมือนกัน
พี่เสกโลโซค่ะตอนนี้นี่
แท่นเป็นครอบครัวใจบุญไปแล้ว
ได้ให้ลูกชายสุดที่รักค่ะน้องเสือ
ไปมอบถังออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์ครบชุดเลย

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยนะคะ

เจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตค่ะอาจารย์ไข่มารีหัวหน้าค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว

เพื่อช่วยให้กับผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตนะคะ

ล่าสุดนะคะเจ้าตัวขอช่วยคนเป็นนี่แหละค่ะ
ด้วยการนำเงินบริจาคจากการทำกิจกรรมออนไลน์นะคะ
แล้วก็ไปช่วยซื้อข้าวสารอาหารสดเครื่องครัวแล้วก็น้ำดื่ม
ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าให้กับโรงพยาบาลสนาม

เช่นเดียวกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณไดอาน่าค่ะ
คนนี้อย่างที่ทราบโอ้โหเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้อง
คนที่ป่วยโควิดมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่ต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะได้โพสต์ขอบคุณเพื่อนซีอย่างดีเจภูมิค่ะ
มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งล้านบาทนะคะ
สำหรับปิดยอดค่าโครงสร้างนะคะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างสำหรับศูนย์พักคอย

ตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพใช้เงินไปทั้งหมดแปดล้าน
คือมันขาดไปล้านหนึ่งพอดีดีเจภูมิเขาโอนให้เลยอะ
ซึ่งดีเจภูมิก็ได้โพสต์ภาพสลิปการโอนเงินนะคะ
แล้วก็ภาพคู่กับคุณไดเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ

เขียนข้อความด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณไดมากที่เป็นสะพานบุญให้
แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่อุทิศตัวเองมาช่วยเหลือสังคมมากมายขนาดนี้
สำหรับฉันเธอคือนางฟ้าในคราบคนบ้าดีๆนั่นเองนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปคือเขาก็ช่วยตลอดนะคุณไดนะคะ

ชั่วโมงนี้นะคะใครทำอะไรได้ก็ทำเนาะ

ดูบันเทิงไทยรัฐแล้วเอิกอักเท่านี้ก็ถือว่าได้ช่วยกันแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะก็ติดตามเรานะคะติดตามไทยรัฐทีวีด้วยนะคะตลอดเลยนะคะ